สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

อะไร ก็เลยบอกเอ๊ะอะไรใต้ตาเป็นอะไรฮะ

ไม่ค่ะคุณแม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ใช่

ปาดออกไปหมดแล้วเนอะหยดน้ำตาเนอะ

ถึงพี่ม้าอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วก็นอนที่นี่
ตื่นตีสี่มานั่งแต่งหน้าเสร็จปุ๊บทำรายการนอนอยู่ที่นี่

วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเจอฝนที่ไหนกันบ้าง
บอกกับเราได้ทางไลน์นะคะ
วันนี้รถเมย์กลับมาจากหัวหินค้างอยู่

แล้วก็พอตกช่วงบ่ายปุ๊บฝนฟ้าครึ้มระหว่างทางที่ขับรถมาที่นี่
ไปกับคุณแม่ ไปเที่ยวบ้างสิว่างว่าวันนี้ตอนเช้ามาออกละครไม่ถ่าย ไปทำอะไร
ไม่มีละครก็เลยไปตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายแล้ว
ไปนอนพักผ่อน ชิลมาก วันเดียวมีเวลา วันเดียว
ไปพักผ่อนหัวใจหรือยังไง?
ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลนานแล้วอันนี้ก็เข้าเรื่องจ้ะเข้าข่าวของเราดีกว่าค่ะวันนี้
พูดถึงเรื่องของฝนกันนิดนึง
กรมอุตุเขาบอกว่าภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกเนี่ยมีฝน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
ขณะที่กรุงเทพเองก็มีฝนตกในช่วงบ่ายกับช่วงค่ำด้วย
ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน
ยังคงปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย
ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงระยะนี้นะคะ
เขาบอกว่าอากาศทั่วไปตอนนี้เนี่ยบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
มีฝนเพิ่มขึ้นส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกก็ยังมีฝนตก
สำหรับภาคใต้นั้นฝนลดลงนะคะขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวที่บอกมาเนี่ย
ก็ระมัดระวังในช่วงนี้ไว้ด้วยนะคะก็อย่างที่ เห็นข่าวกันไปว่า อืม
อายุทยาน้ำท่วมไล่มาเลยเนี่ยอ่างทองอายุทยาไล่ลงมาเรื่อยก็
ก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันช่วงนี้ จะท่วมไหมเนี่ย มีโอกาสไหมพี่ ไม่หรอก
นี่ไงก็ระบายหมดแล้วนี่เห็นไหม ก็ระบายหมดแล้ว ก็ระบายลง เร็วเร็วนิดนึง
วันนั้นไปทำงานกับพี่เอพี่เอชายาพี่เอชายาบ้านอยู่อ่างทองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เหรอ ใช่บ้านอยู่อ่างทอง น้ำเข้าบ้านแล้วแล้วก็ไล่ค่ะ โอ้อ่างทองนี่ไม่ต้องห่วง เออ
มาอายุทยาเนี่ยแหละเดี๋ยวก็ลงค่ะ คุณโกติก็อยู่อ่างทอง
ใช่ก็เดี๋ยวปึ๊บไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ ก็ระบายแหละก็คือระบาย เดี๋ยวก็น้ำก็ลง
โอเคนะครับข่าวต่อ ไปนะฮะ ต้องขอ แสดงความเสียใจนะครับกับน้องตินาสุพนาศนะครับ หมดแล้วหมด แล้ว
มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ เป็นไฟไหม้ร้านเต้าหู้ดำดังตลาดย่านพุทธารามนะฮะที่ ราชบุรีนะครับ อืม ค่ะ อืม
ทำให้น้องตินาเนี่ยสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปนะครับ ใช่ครับ ทั้งสองคนเลย
ไฟไหม้นะฮะที่ร้านเต้าหู้ดำสมุนไพรเจ๊อั้งนะฮะโอท็อปดังกลางตลาดโพธารามนะครับ
พบผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกดับสองรายนะครับเป็นสามีภรรยากันนะฮะและเป็นพ่อแม่ของดาราสาวหล่อ
น้องตินาสุพนาศจิตรีรานะครับ
เบื้องต้นนะฮะค่าสาเหตุจากไฟฟ้ารัดวงจร
ความเสียหายตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินได้นะครับ
ในที่เกิดเหตุนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับ

นะฮะห้องเก็บของชั้นบนนะฮะเพิ่งเป็นชั้นสองของตัวอาคาร
เนื่องจากมีกล่องกระดาษจำนวนมากที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยก็ต้องฉีดน้ำสกัดกั้นนะครับ
เพลิงไม่ให้ลุกลามไปข้างห้องนะครับ
เรียกว่าห้องแถวนั้นเป็นห้องแถวซึ่งเป็นไม้

และประสานรถน้ำดับเพลิงจากพื้นที่ใกล้เคียงรวมนะฮะเจ็ดคัน

เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ

ห้องนอนสองชั้นเนี่ยนะฮะมีผู้เสียชีวิตสองราย
สภาพนะครับไม่เกลี่ยมนะฮะ
อายุ หกสิบห้า ปีอดีตข้าราชการครูนะครับ
โดยทั้งคู่นะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ของดาราสาวหล่อนะฮะ
น้องตินาสุพนาศจิตรีรานะครับ
อยากรักก็รักเลย นะครับ อืม อืม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์นะฮะได้มีการตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ได้มีการสอบถามผู้จัดการส่วนตัวของน้องตินานะครับ
ได้รับการยืนยันว่าเหตุไฟไหม้ดังกล่าวเนี่ย
ฆ่าชีวิตของคุณพ่อคุณแม่น้องตินาจริงนะฮะ
แต่เวลานี้เนี่ยน้องตินายยังพูดจาเนี่ยไม่รู้เรื่องนะฮะ
เพราะว่ายังเสียใจแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เบื้องต้นนะฮะมีการนำศพของทั้งสองท่านมาชนสูตร
หาสาเหตุนะที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แล้วก็นำศพเนี่ยนะฮะไปที่โพธารามจังหวัดราชบุรีเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ อืม
จากการสอบสวนนะฮะนางสาวสมใจจิตรีลานะฮะอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะ
เป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะฮะก็บอกนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่ด้านล่างนะครับ
ส่วนน้องชายและน้องสะพ้ายเนี่ยอยู่ชั้นสองได้ยินเสียงคุณผู้ชมครับเหมือนกับ
เสียงเหมือนกับของตกดังปั้ง เสร็จก็เลยขึ้นไปดูที่ชั้นสองปรากฏว่าพบ
เพลิงเนี่ยกำลังไหม้อยู่ก็เลยตะโกนเรียก น้องนะฮะทั้งสองท่านเนี่ยบอกว่า
ให้ลงมาให้หนีเร็วแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มาพบอีกทีนึงเนี่ยฮะ
ทั้งสองท่านเนี่ยถูกไฟคลอกเสียชีวิตแล้ว นะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
น่าจะเกิดจากสาเหตุที่ทั้งสองท่านเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ของน้องตินาเนี่ย
สำลักควันนะฮะแล้วก็หมดสติไปแล้วหลังจากนั้นไฟถึงได้เข้าไปไปไปคลอกนะครับ
ก็ส่วนน้องตินานะครับเมื่อตอนแปดโมงเช้านะฮะก็ได้มีการโพสต์รูปครอบครัวตัวเองนะครับ
หลับให้สบายนะป๊าป๊าหมาม้า จะอยู่ในใจของลูกคนนี้เสมอ
ไม่ต้องห่วงทางนี้นะรักป๊าป๊ามาก
ครับ แสดงความเสียใจด้วย ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ เราเคยไปร้านนี้นะถ้าเราจะไม่ผิด ใช่ไหม
คือโพธารามเป็นเมืองที่ขายเต้าหู้ดำมันเป็นเอกลักษณ์ของที่นั่น แล้วเราเคยไปถ่ายรายการตลาดสดที่นั่นเราจำได้ร้านเจ๊อังเนี่ย อืม ร้านนี้
เลยใช่ไหมฮะ แต่ตอนนั้นรถเมย์ไม่รู้จริงๆว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ของของ หนูว่าเคยเห็นน่ะทั้งทั้งน่าจะเคยเห็นคุณแม่ เห็นจากรูปอะ เจอได้เจอไหมฮะ คุณแม่ใช่ไหมฮะแต่ว่า เนี่ย
เนี่ยดูสิฮะ น่าสงสารมากเลยอะ

นะครับ เสียใจด้วยจริง ๆ นะครับ ตัว
ตัวน้องเองก็มีผลงานอยู่ตอนนี้ก็กับทางช่องสาม
นะถ่ายละครอยู่นะครับ นะครับอ้าวก็ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ

อันนี้นะคะเตือนนะคะฮิตดูดไขมันหวั่นหุ่นเป๊ะมีสิทธิ์เสี่ยง

คุณแม่เดี๋ยวสิคะอยู่ดีคุณแม่ก็อุ้ยเสี่ยงเรื่องอะไร

ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็เผยว่า
ขณะนี้กระแสการเสริมความงามมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ทั่วโลกเลยทีเดียว ค่ะ

เฉพาะที่ที่หนุ่มสาวนิยมพึ่งคลินิกเสริมความงาม
เพื่อที่จะใช้เครื่องมือแพทย์ในการดูดออก
เพราะว่าเห็นผลได้อย่างรวดเร็วนะ
จากสถิติของสมาคมศัลยแพทย์ ตกแต่งนานาชาติ
นะคะล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
พบว่าทั่วโลกมีผู้เข้ารับบริการเสริมความงามรวมถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านคน

คนที่เอ็ดนี่คือน่าจะเป็นฉัน
ในส่วนของกลุ่มที่ใช้วิธีการศัลยกรรมเป็นการดูดไขมัน
ถ้าสมมุติได้ในบ้านเราเนี่ยนะก็น่าจะประมาณหนึ่งแสน
ล้าน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่

มีอยู่ในนั้นแหละ อยู่ในนั้นด้วย อย่ามาซึ่งได้รับความนิยมมากเป็นอันดับสองนะ
ต่อจากการที่เสริมเต้านม
เต้านมนั้นเป็นอันดับหนึ่งเลยละร้อยละแปดสิบห้าจะเป็นเพศหญิงค่ะ

ชี้ให้เห็นว่าขณะนี้นะฮะประชาชนทั้งชายแล้วก็หญิง
ต่างให้ความสำคัญกับการลดไขมันส่วนเกินเฉพาะส่วนซึ่ง
ไขมันส่วนเกินจะพบมากตรงบริเวณหน้าท้อง
ใช่ไหมฮะต้นขาต้นแขน
เพราะบริเวณนี้พอเรามีแล้วมันขาดความมั่นใจ
จึงอาศัยวิธีการลัดในการสลายไขมันส่วนเกินออก
ดูดไขมันนี่คือเป็นศัลยกรรมเหมือนกันนะคะเรียก แน่นอนสิเป็นศัลยกรรมสิเธอจะบ้าเหรอจะเรียกอะไรเป็นศัลยศาสตร์ เออศัลยกรรมสิ ซึ่งเป็น plastic surgery หนึ่งใน plastic surgery ไม่รู้เลย
ซึ่ง plastic surgery ก็ศัลยกรรมใช่ใช่ ฮะ อะไร plastic surgery เป็น พลาสติกนี่ใช่ไหม แล้วของพี่มา ของพี่มา จะเรียกว่าอะไรดีคะ iron iron ไหม surgery ดีไหมนี่ศัลยกรรมเหล็กเลยแล้วกัน ซึ่งคลินิกความงาม แล้วเขาบอกมันอันตรายยังไงนะคะคุณแม่

รายต่อถึงชีวิตได้ก็คือสอดไอ้ท่อเหล็กเข้าไปเนี่ยเป็นการ suction นะฮะ

จริงเหรอคุณแม่ไม่น่ากลัวเลย

คะ มาทำที่ไหนดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยอย่ามา
ดูรถเมย์ยาก

ซึ่งการกระทำดังกล่าวจะถือว่ามี
มันต้องอยู่ในภายใต้แพทย์
ที่มีความชำนาญมากเลยทีเดียว
เข้าใจไหมหากบุคคลอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่แพทย์เนี่ย
อาจจะเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้
ซึ่งการกระทำผิดในนี้
เรียกว่าฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรม

มีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับ สามหมื่นเองเหรอน้อยมากเลย

ไปดูดไขมันแล้วเสียชีวิตเลย

ไม่ให้ติดเชื้อเสียชีวิตเลยช็อก
ชีวิตเลย เสียชีวิตเสียเลยมีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ได้
คือน่ากลัวมากนะคือหมอเนี่ยต้องแบบ
ต้องเก่งจริงแล้วก็ทาง ด้านนี้โดยเฉพาะ ใช่

เยอะเสร็จปุ๊บเขาก็จะใส่ไอ้ตัวท่อนี้เข้าไปตื๊ดมันก็จะไปเหมือนกับ
ไปทำปฏิกิริยาตึ้ง แล้วก็ แล้วก็ทำให้ทำให้

สบายจะตาย หนุ่มเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่ไปทำตรงไหนบ้างคะขาเหรอ ตรงไหนพี่ แม่ทำตรงไหนบ้าง
ขาฉันสวยขาเล็ก หน้าท้อง ตรงไหนบ้าง

มันก็เอาออกเอาออกเสร็จแล้วบางส่วนที่มันแบบว่าโดนการ
เขาเรียกว่าการการ ทำการกระจายทำการกระจายเนี่ย
ทำงานกระจายเนี่ยมันก็จะตาย
แล้วมันก็จะขับออกทางเหงื่อทางขับถ่าย
อะไรเป็นต้นไม่ยากหรอกแต่
แต่ต้องอยู่ในมือแพทย์ที่ชำนาญ
เท่านั้นนี่น่าจะบอกให้นะไม่มีเขียวไม่มีแบบว่าเป็นลอน

เรียบเนีย มีสองจุดนี้เดียวหลังใหม่ ทำที่ไหนนะคะ

เดี๋ยวก็มีคนถามเข้ามาอีกว่าทำที่ไหนรับรองได้
ช่วงหน้าช่วงหน้านะฮะโอ้โหคุณดอม
ควงคุณก้อยภรรยานะครับยืนยันมาแล้วนะครับว่าขาเตียงเนี่ย

วันนั้นเจอไปดูไปดูละครด้วยกันเจอ
เขาก็มากันกับลูกกับภรรยา
โอเค อะไรกันไม่มีหรอก

โอเคโอเค สนับสนุนโดย Restoria Express เปลี่ยนสีผมขาว
ได้ดังใจใน ห้า นาที ใหม่ ยาสีฟันซิสเทมาแอดวานซ์ชาโคช่วยลดคราบพลัก อ้าวมาข่าวใส่ไข่กันต่อ
คุณแม่คงชอบมาก ๆ เลย ส้มตำลุงตู่ คือ
นี่เขาบอกว่าท่านผู้อ่านโปรดแซ่บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสาบานว่านี่ยังเป็นพื้นที่คอลัมน์ไฮโซรสแซ่บอยู่นะคะ

เขาเสิร์ฟหนักเสิร์ฟเต็มแล้วนะคะ
ตั้งแต่แบบคาเวียยันไข่เจียวไข่ลูกเขย

แต่ที่เด็ดระดับ สิบเอ็ด นี่ก็ตรงที่นายกตู่นี่แหละค่ะ
มีคำถามคือเสียเงินให้เชฟฝรั่งทำไม

คุณเนี่ยเหมาะทำรายการตลาดสดแต่ถูกแล้วรู้
เรื่องอาหารใช่ไหมพูดถึงเรื่องอาหารทุกครั้งก็

นี่แต่เขาบอกว่าผู้โดยสารฝรั่งญี่ปุ่นนี่จกมะละกอกัน

แล้วก็ เมนูนายกคือยังไงอะ

เอาเก๋ดีนะตำไทยบินไทย

มันเป็นปลาร้า เป็นแจ่วปลาร้า

ก็ไม่รู้ว่าเขาจะขอให้ขึ้นน่ะแล้วกินน่ะอย่างเวลานะ

ไอ้พวกบรีบลูชีสอะไรบรีอะไรทั้งหลาย
ยังเหม็นเน่าขนาดนั้นเลยนะ

เนี่ยสิมีคนแซวไงส้มตำขึ้นไปแล้ว

ทอดกำลังดีเลยแหละเอาข้าวเปล่ามาเลย

เบนจากกรยานีนี่คือจะต้องหอมทั้งห้าอย่าง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หัวเราะ

มมีผิวแล้วมันเหลืออีกต้องสามนะ

ไอ้หนุ่มมันหัวเราะ เดี๋ยว

ฟัน พี่หนุ่มคิดอะไรเยอะใช่ไหม

ตอนนี้ หอมทั้งรากคุณแม่บอก

พูดให้ดีนะเดี๋ยวออกอีกคนหรือออกคนเดียว

ไม่ partner ทางธุรกิจไงคะเขาทำเขาดูแล อ่าเขาเขาดูแลกัน อ๋อมี partner

โอเคแต่ครั้งนี้เขาออกงานด้วยกันแล้วนะครับ
นักข่าวก็เลยมีการไปสัมภาษณ์กันเลย

ไปถามคุณก้อยนะภรรยาคุณดอมนะครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างมาออกงานกันทั้งครอบครัวเลย

ปีนึงเนี่ยครั้งนึงนี่ก็บ่อยแล้วนะคะ

นักข่าวถามต่อนะครับชินไหมกับการเจอสื่อ
คุณก้อยบอกว่านึกว่าแต่งงานใหม่เลยคะเนี่ย

นักข่าวบอกก่อนหน้านี้จะมีข่าวมาเนี่ยนะฮะ
ที่มีข่าวมาเนี่ยนะน้องก้อยเครียดไหมคุณก้อยเครียดไหมนะครับ
้อยบอกว่าตั้งแต่แรกตอนที่แต่งงาน
ก็ต้องบอกเลยว่าก็เป็นคนโชคดีมาก
ที่ได้แต่งงานเข้ามาในกูลเหตกูลนะครับ

จากคุณพ่อของคุณดอมในการทำธุรกิจแล้วเนี่ย
ก็มีโอกาสรู้จักสังคมธุรกิจมากขึ้นนะฮะ

เพราะฉะนั้นเรื่องที่เตียงหัก

เราได้มีการอธิบายให้คุณก้อยเข้าใจไหมครับคุณดอม

ก้อยก็บอกว่าถามก้อยบอกอย่างที่บอกแหละค่ะ
ก้อยโฟกัสว่าทำยังไงให้ปีนี้อย่างทุกปีเนี่ย
ก็จะมีโฟกัสว่าเราจะต้องทำอะไรให้สำเร็จ

เพราะฉะนั้นข่าวเนี่ยไม่ได้บรรทอนครอบครัวเลยใช่ไหม
ก้อยบอกแทบไม่รู้ข่าวเลยค่ะ

อย่าให้อย่าให้เอ่ยอย่าให้ผมต้องหลุดปากคุณเอ่ย

ก็ตามข่าวค่ะพี่คัทยาอิงลิชค่ะ

ใช่ไหมฮะก็คือตอนแรกก็มีข่าวออกมาว่าเอ๊ะ
นักข่าวก็งงว่ายังไงกันแน่นู่นนี่นั่น
วันนี้เขาก็เลยพาเมียเขาออกมายืนยันเลยว่า ยืนยันเลยว่า ยืนยันเลย

เขาตัวคุณดอมแล้วก็คุณก้อย
เหมือนเวลาพี่ดอมมาแบบพี่ก้อยอะ

แต่เวลามากับพี่แคทคือกล้องอาจจะเยอะอาจจะเห็นภาพ
อาจจะไปเห็นเพราะว่าก้อยเขาก็แบบว่าไม่ได้เป็นคนดังเดิงอะไรอย่างนี้

แต่เวลาไปกับพี่แคทอาจจะแบบกล้องอาจจะเยอะหน่อย

เออแล้วทำไมไปกับพี่แคทแล้วทำไมต้องไปกับพี่แคท เขาเป็น

มีน้ำมีนวลขึ้นไงพอเราก็พออายุมากขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพบแพทย์ได้เดี๋ยวให้เบอร์ คุณแม่ให้เบอร์หลังไมค์มาเลยค่ะอย่างเงี้ยเออเออเออเออ
ใจไหม นางเบนจากกัน หอมมากเลย

นี่เจ้าอาวาสวัดท่าไม้เนี่ย

ใช้เวลาว่างช่วยล้างห้องน้ำวัด
ไม่ถือตัวช่วยทำได้หมดทุกอย่างเรียกว่าเป็นสายบุญคู่บุญกันเลยทีเดียว
เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นเลยนะคะที่เอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รัก
ต้องบอกอย่าง นี้ดีกว่า ที่ขยันทำบุญกันอยู่ตลอด เออ เอาสิอะ
สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มณเดชน์นะอย่างที่เห็นกำลังขัดกันแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชเลย
ส้นซึมด้วยอุ้ยนะคะแล้วก็น้องยายาค่ะ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมักจะพาไปทำบุญทอดผ้าป่าแล้วก็สร้างพระนะฮะโดยชวนแฟนคลับเข้าร่วมทำบุญด้วยกันอยู่บ่อยๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมคะ
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เผยภาพณเดชน์ที่พากันมาช่วยล้างห้องน้ำวัด
นะพร้อมพร้อมมีภาพมีแล้วก็ข้อความนะ
บอกว่าโยมดู
ณเดชน์แล้วก็ยาย่าเนี่ยต้นแบบที่ดี ใช้ได้

ลูกศิษย์วัดท่าไม้เห็นไหม

อะไรช่วยได้ก็ทำหมด
เป็นคนดังก็ไม่ถือนะ
ล้างห้องน้ำล้างซ่วมทำได้

พี่มาลองไปเจอดูสิ พี่อุเทน ทำไม ปากกา ปากกาปากกา พี่หนุ่มเคยเจออยู่ใช่ไหม ปากกา ปากกาปากกาปากกาปากกา
ทำไมคะคุณแม่ อันนี้ซึมนะคุณแม่นะ

หัวใหญ่ด้วยซึมด้วยนะ

เข้าใจ ไปดู อ่าฮะอ่าฮะโอเคนะ

น้องรถอะไรนะ ลูกพี่ลิลูกพี่ลิ

อ๋อเมื่อเช้าว่าจะอ่านแล้ว

เมาส์ทศกัณฐ์แต่ไม่ต้องเคาะกล่องแว่นนะคะ
คุณแม่เอานี้ดูลูกพี่ลิดีกว่า
ตอนนี้ก็ไปเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ

โดยแม่โบวันด้าก็เป็นคนลงมือทำ

ว่าแบบว่าชอบน่าดูเลยเนี่ย เนี่ย น่ารักมาก
ก็รวบรวมทรงผมที่แม่โบทำให้กับน้อง

โดยระบุข้อความว่าแม่โบทำผมให้ถูกใจลูกพี่สุด
รวมทรงผมวันไปโรงเรียน

เดี๋ยวทำปุ๊บเดี๋ยวก็กลายเป็นเทรนด์นะน้องมะลิทำผมทรงไหนก็น่ารักเต็ม
ใช่ ตอนนี้ก็รัดกันไปเถอะเนาะทำทรงนู้นทรงนี้นะน่ารักดี โตขึ้นก็ต้องแบบว่า ทำไม่ได้แล้วรัดอย่างนี้แล้ว น่ารัก
นะครับเมื่อกี้มีคนส่งไลน์มาบอกว่ารัฐพร้าวร้อยหนึ่งได้ยินเสียงฟ้าร้อง

ได้ยินมีหลายจุดที่เมื่อกี้ได้ยินวัชรพลฝนตกหนักแล้วนะคะตรงนั้นฝนตกคือเมื่อกี้เท่าที่ดูส่วนใหญ่เฉลี่ยเลยฝนตกกันทั่วเลยเนี่ย ทั่วฟ้า

ช่วงหน้า มะนาวรับกวิน มีอะไร

พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวมีภาพมีภาพบอกชื่อได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ เพราะ เพราะเป็นของเราเองค่ะ เราไม่ได้ไปขโมยใครมานะคะก็เป็น

วันแล้วไม่เห็นภาพแต่เรามีภาพนั้นค่ะ
รู้ถึงขั้นว่าสั่งอะไรกินบ้างไปกินอะไรกันต่อแล้วไปไหนกันต่อไปกี่คน

ที่ร้านเขาเป็นคนถ่ายส่งมาหรือเปล่าเนี่ย
ช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ

สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ

ข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ

สารวัตรหมีหมีกับแพนเค้ก

แต่ชื่อบอกว่าน้องแพนเค้กนี่เป็นเป็นผู้หญิงที่ผมแบบ ชอบสไตล์หน้าแบบ

จริงผมชอบสไตล์น้องแพนเค้ก ขาวๆอย่างนี้เนาะ น่ารัก คือชอบชอบหน้าแบบเนี้ย
เก๋อะ ทำไมไม่เอาเมียแบบนี้วะ มันไม่เอาเมีย
แบบนี้ สมัยก่อนจะนิยมหน้าเหมือนงู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นว่าที่ศรีภรรยาคุณนายสารวั
ไม่รู้ ตึกเป็นหวัดอยู่เนี่ย เอออีตึก เหรอวิน่ากลัว บอกอย่างงี้ น่ากลัวกว่าหรือน่ากลัวคนคะคุณ

หวานเวอร์จนคนก็อิจฉากันไปหมดทีเดียว

ก็คุณแม่หน่อยเนี่ยเขาเปิดไฟเขียวให้ไง

เริ่มคบหาดูใจกันเลยทีเดียวตั้งแต่ครั้งแรกนะนะ
เพื่อพอมาถามถึงเรื่องของการแต่งงานกับแพนเค้กสักนิดนึงเนี่ย
อยากรู้ไหมเขาตอบไง เขาคงจะตอบเหมือนเหมือนเธอนะ แพนว่า เรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเป็นการเริ่ม เขาตอบว่าไงคะอุ้ย แพนว่า เค้กอะ ผมเลิกชอบแล้วนะพูดอย่างนี้ แพนเค้กเขาพูด อย่างนี้ ผมเลิกชอบเลยเนี่ย น้องแพนเขาไม่พูดช้านะคุณแม่ แพนว่า
เรื่องการแต่งงานมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นที่เราจะต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นอีกคนหนึ่งนะคะ
แต่ทุกวันนี้พี่หมีแล้วก็พี่แพนเนี่ยก็ถือว่าเราก็ดูแลซึ่งกันและกันอย่างลึก ซึ้ง อืมก็ถูก

ไม่ ดูแลกันและกันมากกว่าแค่นั้น
มันก็มีบางวันนะคะที่เรางองแงบ้างนะครับ
เพราะว่าทำงานทำงานมันก็เหนื่อยเนอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ยังมีเรื่องที่เราจะต้องคุยแล้วก็ต้องปรับตัวเพิ่มเติมกันอีกเยอะเลยนะคะ
แต่ถามว่ากับพี่หมีเนี่ยนะโอเคไหม
แพนก็บอกอย่างนี้เลยนะคำตอบว่าโอเคมาก กลัว อืม

ก็จะเข้าไปลวนลามเขา
ในสมัยก่อนพี่มาชอบดาราคนไหน

ว่านไม่นับรุ่นดีเจพุทธอะไรอย่างนี้ก่อนหน้านั้นนะคุณแม่มีไหม
นี่รุดนี่รุด อันนี้รู้แต่เป็นแบบ สรพงษ์ชอบไหมสรพงษ์ สมบัติ ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ต้องรุ่นอันนี้ชอบนิรุธ ไพโรธสังวริบุตร ไม่ชอบ ชอบดูสัญญา
เดี๋ยวคุณแม่เอาพี่ดูไปรุ่นนั้นแล้วนะ มีอีกไหมมีอีกไหม
มาแล้ว เดี๋ยวกลัวเป็นอีพิง พอแล้ว เคยได้ใครบ้าง
ไม่เคยเลย โอ้ยจะ บ้าเหรอฉันไม่ใช่เป็นหญิงสัมสอนไงเนี่ยฉันก็แค่แบบว่า ปรับปรื้ม โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือแอบ
ปลื้มเขาว่างั้น ปลาบปลื้มแค่นั้นเองก็ดีกว่าไม่ปลื้มเนาะ ใช่
ที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดเข้าใจเนาะได้ก็ดีไม่เอานะ
มาถึงคุณโบชยาดานะครับแพลนมีลูกอีกคนปีหน้านะฮะ
ก็เรียกเป็นคุณแม่สุดสตรองนะฮะคุณโบชยาดา
เขาจริงชื่อกฤชพลหรือกฤษพล
แฟนหลายคนก็ติดตามว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีนะฮะ

ก็มีนักข่าวเนี่ยไปถามนะฮะ
ปรากฏว่าทางทางคุณโบก็บอกมานะ

ในฝันได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย

ชีวิตตอนนี้ก็บอกไม่ต้องกังวลอะไร

ทำอะไรก็ต้องแคร์ความรู้สึกเขาด้วย นะฮะ
ส่วนลูกอีกคนนึงถ้ามีโอกาสก็ได้ลูกสาวก็คงจะดี

ผู้หญิงผู้ชายก็ได้คุณสามีก็อยากมีมาก
คอยเช็คอยู่ตลอดเวลาเขาพร้อมมากเลยค่ะ

โตเป็นนุ่มแล้วเรียบร้อยขึ้นด้วยนะครับ
น่ารักโตมากแล้วเนาะ

เห็นการเจริญเติบโตของน้องนะดูเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
จริงนะคือคือเมื่อก่อนเนี่ยเห็นลูกนะเนี่ยลูกลูกของของเนี่ยคุณ
คุณโบนะฮะน้องอาชิเห็นลูกของหมูพิมปากาน้องนายเนี่ยโอ้โหตอนนี้โตขึ้นมาหล่อมาก

ไม่น่าเชื่อว่าลูกหมูจะหล่อขนาดนี้

กินกินอ้วนอ้วนอ้วนเลย

ไปออกรายการราตรีสโมสรเมื่อก่อนผมทำอย่างนี้นะ
ตอนนั้นยังแบบเหมือนกับเพิ่งเรียนก๊อปใหม่บอกเนี่ยอยาก
อยากให้ลุงหนุ่มบริจาคไม้ก๊อฟให้หน่อย

นายและที่ที่ปลื้มมันมากกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะมันเจอเราบนเครื่องบินเรียกเราพี่หนุ่ม อย่า เรียกพี่ก็เลยโอเค จากเด็กๆเรียกลุงตอนนี้เรียกพี่หนุ่มรู้สึกเป็นเด็กดีเหลือเกิน
เขาอยู่เป็นจริงด้วยน้องนายเนี่ย

ลูกพี่เจหล่อมากแต่ละคน
ไม่จริงหรอกจริงโตขึ้นก็น่ารักดิหนูเห็นรูป ล่าสุดเขาน่ารักจะ ตายแบบรัก จุกน่ารักแบบ ไม่แน่นะ พ่อแม่ มันหน้าตา ดีมากไปอะ ไม่หรอก ไม่นะไม่หรอกนี่หน้ามันแบบดูแปลกๆไงไม่รู้หน้าเหมือนเหมือน ไม่หน้า ไม่มันยังไม่ เปลี่ยนเดี๋ยวค่อยสิหน้ามีสไตล์
เหมือนแบบลูก ไม่ที่มันเป็นลูกขึ้นมายาวๆกลมๆแล้วก็ขึ้นมายาวๆอย่างเงี้ย สวรส
มันน่ารักจะตาย พี่หนุ่มมันเป็นมุมกล้อง เหมือนน้ำเต้าป่ะล่ะ บ้า พี่หนุ่มมันผิดที่พี่ถ่ายรูปนี้จริง แล้วดูฟัน
ดิ มันผิดที่พี่ถ่ายรูปนี้วันหลังพี่เอาเอาหน้าตัวเองมาอยู่ข้างหน้าลูกสิ อะ ฟัน กำลัง แล้วชอบกัดด้วย วันก่อนนอนนอนอยู่ กัด
นิ้วโป้งเท้าผมกัดลงไปอย่างเงี้ยโอ้โหมาอยู่ มันคันฟันมัน ฟันมันอะเออ ฟันกำลังขึ้น กำลังจะหลุดกำลังจะอะไรอย่างงี้ อ่าอ่าโอเค
ก็ขอให้โตขึ้นมาก็สวยเหมือนน้องเจด้าลูกเจนะ โอ้นั่นก็สวยสวยเชื่อสิคนนี้คนนี้เหมือนกัน
มะนาวเขาบอกว่าตอนนี้เขารับว่าเขาสนิทกับกวินที่สุดนะคะ ยังไม่โฟกัสเรื่องเป็นแฟนแต่คุยกับ
คนนี้แค่คนเดียว ใครหล่อคะ หมูมันหล่อจริงนะ ลูก
ก็เป็นกุ๊กก็ต้องรับลูกไงป้าอย่างนี้นิดนึง
ว่าต้องบอกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คนลุ้นมาก
ว่าทั้งสองฝ่ายจะเลื่อนสถานะจากการเป็นเพื่อนเนี่ย

สำหรับนักแสดงสาวมะนาวสอนศิลป์กับหนุ่มตองกวิน
เวลาที่เขาว่างสองคนนี้เขาก็ไปทำบุญ
ทีนี้เมื่อวานนี้น้องมะนาวเขาออกมาพูดแล้ว
ออกมาเปิดเผยว่า เขาเนี่ยมีโอกาสมีเวลาว่างเมื่อไหร่ อืม

ช่วงนี้ก็เจอกันคุยกันปกตินี่แหละค่ะตามภาษาพี่น้องนะ
ต้องบอกก่อนว่าสองคนนี้จริงๆเขารู้จักกันมานานแล้วรู้จักกันมาสักพักคือน้องมะนาวเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะทำเกี่ยวกับ
เป็นพิธีกรอะไรเกี่ยวกับกีฬา ก็เข้าข่ายที่จะต้องไปเจอกับคุณกวินเนี่ยแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ออกมาแบบยอมรับว่า
๒๐๑๒เขาก็มีภาพที่เค้าเจอกันนะพี่
มีภาพไปด้วยกันบ่อย นี่นี่นี่สองสองพันสิบสองอะเห็นไหมเขาก็มีภาพที่เขาเจอ ตรงตรงพศ

แต่เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นพี่ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
เรื่องการทำงานเรื่องชีวิตสำหรับเรื่องสถานะ

แต่ว่านุ่มตองกวินเนี่ยสนิทที่สุด
คุยกับคนนี้คนเดียวเขาก็พูดชัดเจน ตอนนี้นะ
บอกเลยว่าดาราไทยเนี่ยน้องผู้หญิงดาราผู้หญิงเนี่ย

ต้องไปดูที่สนามฟุตบอลค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเผยเยอะ
เนี่ย ตำรายุทธภพ ว่ามีใครบ้าง พรุ่งนี้อย่าลืม
แองจี้บอกว่ามีแฟนรายการเราส่งมาให้ดูสำหรับหมากกับคิม
พรุ่งนี้มารอดูว่าจะ ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว ไม่มีที่ไหนมาก่อน
พรุ่งนี้เช้ามาข่าวใส่ไข่ค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ